เวลาต่อไปนี้ต้องไปดูเรื่องนี้ก่อน

อันนี้เป็นประเพณีโบราณของชาวร้านนา
เขาว่ากันว่ามีหนึ่งเดียวในโลก
เคยเห็นไหมคะคืออะไรไปดูเลย
แบบนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ดูเป็นการแห่ที่น่าสนุกดีเหมือนกันเนาะ
คงจะแบบว่าฉ่ำเย็นกันอยู่
แล้วก็อิ่มบุญกันแบบล้นหลามเลยทีเดียว
เขาบอกว่าประเพณีนี้มีหนึ่งเดียวในโลก
และหนึ่งเดียวในจักรวาล

ซึ่งเขาบอกว่าประเพณีนี้ของชาวล้านนาน
เรียกว่าประเพณีตานก๋วยสลากนั่นเอง
พอพูดชื่อนี้คุ้นเลย คุ้นเลย เออพอคุ้นอยู่นะ
เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ
มีการตานสลากพัดลุยน้ำแบบนี้ในช่วงก่อนออกพรรษา
ซึ่งถือว่าเป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของวัด
แล้วก็จัดขึ้นนะคะที่วัดสรรกลางหมู่หนึ่งตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว

ใช่เห็นไหมก็จะมีการสูบน้ำให้ท่วมภายในบริเวณลานวัด

อันนี้คือที่มันมีน้ำอย่างนี้คือเขาสูบเข้ามานะ

ไม่ใช่เขาเรียกว่าการเหมือนตาลสลากพัดลุยนา

ใช่เขาสูบน้ำเข้ามาในวัดเห็นไหมน้ำใสด้วย

และชาวบ้านเขาก็จะแห่ตั้งขบวนถือของ

และเชิญแม่ชีคำปุ๋ยชัยวงศ์นักบุญแห่งล้านนา
ขึ้นเสลี่ยงทำพิธีนะคะ
เพื่อเป็นการโปรยทานให้แก่ชาวบ้านที่มาร่วมในงานด้วย
จากนั้นนะคะก็ทำการแห่ไปที่อุโบสถ
เวียนรอบอุโบสถทั้งหมดสามรอบนะคะ
น้ำจะสูงไม่มากประมาณสักยี่สิบเซนได้ค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตร

จะทำให้ในพื้นที่มีน้ำ

มีฝนตกต้องลงมาตามฤดูกาลนั่นเอง

มันก็เป็นวิถีนะวิถีของชาวบ้านที่เขาทำการเกษตร

ก็สืบสารกันมายาวนานแล้วค่ะ

แปลกตาดีก็เอามาเล่าสู่กันฟัง
การอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมประเพณีค่ะ